พาคุณผู้ชมไปดูแนวทางการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำอย่างยั่งยืนนะครับ
พื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชในช่วงที่ผ่านมาเจอกับปัญหาเรื่องน้ำมากทีเดียว
ทั้งน้ำท่วมแล้วก็น้ำแรง
เหล่านี้เองทำให้เกิดความร่วมมือกันระหว่างผู้นำชุมชน
ที่ได้น้อมนำแนวพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่เก้า

แก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนมาใช้

ก้อนแล้วก้อนเล่าถูกส่งต่อจากมือสู่มือของเยาวชนชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่มาร่วมกันสร้างฝ่ายชะลอน้ำ
ตามแนวพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่ชุมชนบ้านน้ำผู้อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
พื้นที่บ้านน้ำผู้ประสบปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก

ไม่เพียงพอต่อการทำการเกษตร
สารต่อที่พ่อทำสร้างฝ่ายทั่วไทย

โดยนำผู้นำชุมชนและเยาวชนในพื้นที่
เรียนรู้การสร้างฝ่ายชะลอน้ำที่จังหวัดเชียงใหม่
และลงมือสร้างฝ่ายจริงที่จังหวัดลำปาง
ก่อนนำความรู้ที่ได้มาปรับใช้แก้ปัญหาในพื้นที่
ในที่สุดเป้าหมายหลักก็คือว่า
ทำอย่างไรให้ชุมชน มีรายได้สูงขึ้น

แล้วก็คิดว่าน้ำมันคือที่เราทุกคนก็รู้กันดี
และพูดกันมากน้ำคือชีวิต
แล้วก็คนพวกนี้เขาก็เข้าไปดูแล้ว
เราก็คิดว่าจะนำประโยชน์มา
เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหน้าแล้งเนี่ย
ทำอย่างไรที่จะให้ให้พื้นที่มันชุ่มชื้นตลอดทั้งปี
และผลผลิตตรงนี้ทางด้านยางก็ดี
และทางด้านผลไม้ก็ดีเนี่ย

จากจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้ว
ไปที่จังหวัดขอนแก่นและกาญจนบุรี
เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจในการผนึกกำลัง
ร่วมการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนในชุมชน